เมื่อช่วงกลางเดือนที่แล้วนะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นรถเบนส์ไปชนท้ายกับรถฟอร์ด
ซึ่งรถฟอร์ดคันนี้นะคะได้ติดแก๊ส
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะทำให้ไฟคลอกลุกทั้งคัน
มีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะก็คือนิสิตปริญญาโท

โดยในวันนี้นะครับตำรวจได้มีการเชิญญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
มาให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนจะสรุปสำนวนคดีส่งให้กับอายการนะครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับ
บรรยากาศการสอบปากคำวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รายงานสดมาจากสพบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์รถยนต์เมอร์ซีเดสเบนท์
พุ่งชนรถของสองนักศึกษาปริญญาโทจนเสียชีวิต
ล่าสุดวันนี้นั้นทางตำรวจได้เรียกญาติของครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแต่ในด้านของการเยียวยานั้น
ทางครอบครัวยืนยันนะคะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อ
จากครอบครัวของผู้ก่อเหตุแต่อย่างใดครับ
แสงชัยและนายกิจสนะถาวรผู้เสียชีวิต

หมายเลขทะเบียนสรศรีงองูสามสามสามสามกรุงเทพมหานคร
ขับขี่โดยนายเจนพบวีรพรพุ่งชนและไฟคลอกจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาครับ
โดยวันนี้ทางครอบครัวและญาติเดินทางโดยวันนี้ทางครอบครัวและญาติเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรบางปะอิน
พร้อมกับทนายความเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนในชุดคลี่คลายคดีนี้
โดยระหว่างการให้ปากคำนั้นทางตำรวจไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวร่วมรับฟังด้วยแต่อย่างใด
ปินตาผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยนะครับว่า
ขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
โดยวันนี้ได้สอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมในประเด็นต่างที่เกี่ยวข้องกับคดี
ซึ่งพนักงานสอบสวนอีกชุดหนึ่งได้เดินทางไปสอบปากคำนายเจนพบด้วยเช่นเดียวกัน
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานายเจนพบรวมเจ็ดข้อหา
โดยจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งฟ้องต่ออายการในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้
ด้านญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายเปิดเผยนะครับว่า

ภายหลังจากมีการเปลี่ยนชุดคณะ ภายหลังจากมีการเปลี่ยนชุดคณะพนักงานสอบสวนนั้น
ทั้งสองครอบครัวไม่ติดใจในเรื่องของการทำคดีแต่อย่างใด
แต่ทางครอบครัวยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะคุณแม่ที่ยังคงทำใจไม่ได้
เพราะทุกคนในครอบครัวรักและสนิทสนมกันมาก
จึงเป็นเรื่องยากที่จะทำใจได้โดยง่าย
อีกทั้งทั้งสองครอบครัวยังเปิดเผยด้วยนะครับว่า
จนถึงขณะนี้นั้นยังไม่ได้รับการติดต่อจากครอบครัวของนายเจนพบวีรพร
ผู้ก่อเหตุที่จะชดเชยในเรื่องของความเสียหาย
และเงินเยียวยาให้กับครอบครัวทั้งสองฝ่ายแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ครอบครัว คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นายเจนพบวีรพรนั้นได้รับการประกันตัวในชั้นศาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและล่าสุดนั้นทราบว่ามีการเดินทางออกจาก
โรงพยาบาลแล้วเช่นเดียวกันแต่ทางครอบครัวทั้งของแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตยืนยันนะคะว่า
จะเดินหน้าทวงความยุติธรรมต่อไปครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะครับ
ให้ปากคำกับตำรวจก็ยังคงบอกว่า
ที่ผ่านมาไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าการเยียวยา

อยากให้เรื่องนี้มีความรวดเร็วมากขึ้น
แม้ว่าสำนวนจะมีความคืบหน้าไปมากก็ตาม